มาดูมือที่ปลาขวดแก้วเป็นขวดน้ำอารมณ์แก้วเนี่ย
ใส่รถที่วิ่งผ่านสะพานสมเด็จพระปิ่น
แล้วก็มีรถได้รับความเสียหายสองคันมีผู้บาดเจ็บด้วยหนึ่งคน
เพราะว่าแก้วมันมากระแทกกับกระจกหน้ารถ
แล้วก็ทำให้คนที่นั่งข้างได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ทีนี้ค่ะก็ต้องไปตรวจสอบกันว่าขวดแก้วนี้
มันปลามาจากตรงไหนได้บ้างจากสะพานฝั่งเดียวกัน
หรือว่าสะพานฝั่งตรงข้ามหรือว่าปลามาจากเรือสำรานที่แล่นผ่าน
ก่อนจะถึงสะพานหรือเปล่าแล้วก็ผู้เสียหายเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้
ก็เข้าให้ปากคำกับตำรวจนครบาลบางยี่ขันเพิ่มเติมแล้วด้วยนะคะ
โดยนายปิยวัฒน์ตั้งกาญจนพาสเดินทางเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจนครบานบางยี่ขันหลังจากที่เป็นผู้เสียหายค่ะ
ถูกปลาขวดเป็นขวดน้ำอัดลมใส่หน้ารถจนได้รับความเสียหาย
รวมถึงคุณพ่อที่นั่งรถมาด้วยกันเนี่ยนะคะนั่งอยู่ข้างๆคนขับเนี่ย

คุณพ่อต้องเข้าโรงพยาบาลอายุหกสิบเอ็ดปีแล้วค่ะ
ได้รับบาดเจ็บที่คอเป็นแผลชะกันเลย
เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลธนบุรีคุณหมอก็เย็บแผลให้ห้าเข็ม
แล้วก็บอกว่าตอนนี้คุณพ่อเริ่มอาการดีขึ้นแล้ว

เพราะว่าคุณพ่อก็ติดธุระด่วนต้องเดินทางไปต่างจังหวัด
ซึ่งตำรวจก็เรียกเข้ามาพบเพื่อที่จะขอสอบปากคำเพิ่มเติม
ส่วนหลักฐานต่างไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายรถ
แล้วก็เศษขวดน้ำอัดลมที่เป็นเศษแก้ว
ก็ตอนนี้มอบให้กับตำรวจไปหมดแล้ว
พร้อมกับอยากให้ติดตามตัวผู้ที่ก่อเหตุ

เพราะว่าพฤติกรรมแบบนี้ถือว่าเป็นภัยที่ร้ายแรงกับสังคมนะคะ
เป็นรูปภาพที่เศษแก้วเนี่ยพอหลังจากมันแตกมา

ส่วนทางด้านพันธุ์ตำรวจโทพัฒนพงศ์วิริตเตชะ
รองผู้กำกับการตำรวจนครบานบางยี่ขันก็บอกว่า
วันนี้ได้เรียกผู้เสียหายเข้ามาให้การเพิ่มเติมได้หนึ่งคน
ส่วนอีกหนึ่งคนที่ไม่ได้สะดวกมาพบ

ตำรวจก็จะมีการเร่งรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
มาติดตามจับกลุ่มตัวผู้ที่ก่อเหตุ
แล้วก็มาดำเนินคดีต่อไปนะคะ
มีรายงานด้วยบอกว่าตอนนี้ตำรวจเองก็มีการแบ่งหน้าที่กันไป

ติดตั้งอยู่บนสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
ซึ่งก็มีกล้องที่ใช้งานได้กล้องที่ชำรุด
ก็พบภาพรถยนต์ของผู้เสียหายทั้งสองคัน
คุณผู้ชมคันหนึ่งเป็นรถกระบะอีซูซู
ส่วนอีกคันนึงเป็นรถเก๋งฟอร์ดเฟียสต้านั่นเอง
ก็ปรากฏว่ารถทั้งสองคันถูกก่อเหตุ
ระยะเวลาห่างกันแค่ สิบหก วินาที
แต่ไม่มีกล้องตัวไหนที่จับภาพคนที่ก่อเหตุเอาไว้ได้เลย
มีแค่ชายวัยรุ่นต้องสงสัยสามคน
ที่เดินอยู่กลางสะพานในช่วงเวลาที่เกิดเหตุ
ซึ่งก็จะต้องตรวจสอบต่อไปนะคะว่าเกี่ยวข้องหรือเปล่า
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็มีการเร่งตรวจสอบแล้วก็คิดว่า

ผู้ก่อเหตุอาจจะอยู่สะพานฝั่งเดียวกัน

หรืออาจจะอยู่ฝั่งตรงข้ามก็ได้
หรืออาจจะขว้างปามาจากเรือสำราญใต้สะพานตอนที่ล่องแม่น้ำแล่นผ่านก็ได้ ดังนั้นค่ะก็ให้ฝ่ายสืบสวนเนี่ยไปตรวจสอบตามโรงแรมต่างๆที่เขาให้บริการพวกเรือสำราญ ครับ
ร่องรับประทานอาหารในแม่น้ำว่ามีหลักฐานตรงนี้ไหม
จะได้ไปดูหลักฐานที่เป็นเศษขวดแก้วที่พบในรถทั้งสองคัน
เอาไปเปรียบเทียบดูว่ามันใกล้เคียงกับขวดน้ำอัดลมที่อยู่บนเรือหรือเปล่า
ว่าอาจจะมีนักท่องเที่ยวเมาแล้วคึกขนองไหม

ระหว่างที่เรือสำรานแล่นผ่านใต้สะพาน
แล้วก็ทำให้มาโดนรถของผู้เสียหายทั้งสองคัน
รวมถึงมีการนำกำลังบางส่วน
ไปตรวจสอบบุคคลเร่ร่อนตามสวนหย่อม
ริมบาดวิถีใต้สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าด้วย
แล้วก็เชิญเข้ามาสอบถามทำประวัติเอาไว้
แล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีบุคคลเร่ร่อน
เข้าข่ายผู้ต้องสงสัยแต่อย่างใดค่ะ